นี่ของคุณสืบสกุลเป็นกระบะแข่งกันใช่ไหมข่าวดิฉันเป็นกระบะยกล้อ
แล้วก็ยกล้อกลางสี่แยกที่หล่มศักดิ์เพชรบูรณ์เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
คือกระบะคันนี้เขาบรรทุกผักมาก็สูงอยู่แล้ว มาเต็มคันเลยฮะ
ใช่แล้วยังมายกล้ออีกดูภาพ เดี๋ยวจะเรียกว่าเต็มคันไม่ได้
เกือบจะล้นคันนะ ครับ ล้นค่ะดูภาพกันก่อนเลยค่ะ
โอ้ยแล้วก็ดูเข้ากับเพลงประกอบไหมล่ะคุณ มันลอยลอยแบบนี้ค่ะ
ลอยแล้วนะฮะแต่กลัวกลัวกลัวมันจะพลิกคว่ำนะครับ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวมันเกิดอุบัติเหตุนี่คนแถวแยกเนี่ยทุกคนดูสิ
มอเตอร์ไซค์ก็หันมองแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยมันสูงมากจริงนะคะ

ใช่นี่อีซูซูสีบรอนเงินคันนี้เนี่ยมันน่าจะสูงสัก สามถึงสี่ เมตรไหมคะ

ผักที่มันบรรทุกมาเนี่ยเขาออกตัวแล้วก็ยกล้อคู่หน้าโชว์ตอนที่ติดไฟแดง
สูงเกินนะแล้วก็น้ำหนักมันเยอะนะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดมันคว่ำมานี่จะยังไงเนี่ยซึ่งคนขับเนี่ยเขาดูขับแบบประมาทหวาดเสียว
คนที่ร่วมทางเองก็หวาดเสียวแล้วก็มีคนเห็นเหตุการณ์เนี่ยถ่ายคลิป
แล้วชาวเน็ตเขาก็แสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ไง
ว่าการกระทำแบบนี้มันไม่เหมาะสมมันอันตรายกับผู้ที่ใช้รถใช้ถนน
แล้วล่าสุดเนี่ยคือโพสต์นี้นะที่ฉันเข้าไปดูเขาลบออกไปเรียบร้อยแล้วคุณสุดสกุล
ทีนี้ทางด้านตำรวจภูธรจังหวัดเพชรชบูรณ์เป็นยังไงบ้างล่ะ
เราก็ไปสอบถามตำรวจบอกว่าเห็นคลิปแล้ว
แล้วคลิปนี้ยืนยันเลยผิดกฎหมายแบบชัดเจนจะต้องดำเนินคดีแน่นอน
เพราะว่าบรรทุกของมาสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
แต่ว่าเรื่องของการขับรถยกล้อเนี่ยนะคะเดี๋ยวอาจจะแจ้งข้อหาขับรถประมาทหวาดเสียว
ซึ่งจะต้องนำตัวคนขับมาสอบสวนก่อน
ตอนนี้คุณตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการลงพื้นที่ไปหาตัวนะ
คือเขาคงไม่ได้ตั้งใจจะยกล้อหรอกนะแต่ว่าน้ำหนักมันเยอะเกินนะ
ไม่ได้ตั้งใจโชว์สกิลยกล้อนะฮะน้ำหนักมันเยอะแล้วออกตัวแบบนี้
หน้ามันก็เลยยกนะครับซึ่งทางตำรวจ
โดยผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะ
รับทราบเรื่องนี้นะฮะผู้การจังหวัดรับทราบแล้ว
พลตำรวจตรีอัฐศิษย์สุดสงวนก็บอกว่าเดี๋ยวจะตามนะครับ
แต่ว่าทีนี้ผมเข้าไปดูในเพจข่าวสารของเพชรบูรณ์
รวมถึงในเรื่องของอุบัติเหตุต่างของเพชรบูรณ์เนี่ย
เขามีการลงคลิปลงภาพรถบรรทุกผักหลายครั้งหลายคราวนะ
ว่าทั้งเกิดอุบัติเหตุขณะที่ขับลงเขาค้อเอ่ย
เพราะแถวนั้นนะคุณคือเป็นเขาเป็นสวนเป็นไร่
แล้วก็มีผักเยอะแล้วก็มีการรับผักไปส่งตลาดนะฮะก็เยอะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาร้องเรียนกันมาในพื้นที่เพชรบูรณ์ก็คือ
ขับรถกระบะขนผักแล้ววิ่งเลนขวาตลอดไม่ยอมเข้าซ้าย

คือบางคนไม่ได้ขับเร็วนะขับช้าแต่ไม่ยอมเข้าซ้าย

กีดขวางทางจราจรชาวบ้านชาวช่องเขาร้องเรียนเรื่องนี้มาบ่อยครั้ง
ลองเข้าไปดูในเพจของเพชรบูรณ์นะมีแต่เรื่องแบบนี้ที่ร้องเรียนกันมานะครับ
แต่บางคนบอกเขาเข้าใจว่ารถขนผักพอขนมาแล้วน้ำหนักเยอะ
จะเข้าซ้ายแล้วจะออกขวามันก็เข้ายากออกยาก

ก็ต้องไปเริ่มที่ต้องบรรทุกไม่ให้เกินก่อนไงคะ
ไม่ต้องบรรทุกมาเยอะขนาดนี้มันจะได้ไม่เกิดอันตรายอย่างอื่นตามมาด้วย
เรื่องนี้ตำรวจต้องไปดูนะครับ